คนนี้ค่ะที่นนทบุรีโอ้โหอันนี้ก็เป็นความทุกข์ในอีกรูปแบบหนึ่งเลย
คนที่ไปเช่าห้องอยู่เห็นราคาถูกไงคะ
ก็เลยไปเช่าอยู่แต่ว่าอยู่ไม่ได้อะค่ะ
เพราะว่าเจอกองทัพเห็บหมัดไปอยู่แทนค่ะคุณผู้ชม

ดู ดู ดูหมา ดูแมว

ไต่ แล้วมันคือแบบเยอะมาก
ให้ดูยังไงวะดูเห็นเป็นเม็ดดำๆไหมใช่หมดเลย
ผมขอถอนคำพูดที่ว่าจะแค่ไหนกัน

แต่มันอย่างนี้ค่ะเพราะว่าคืออันนี้น่า
ที่เราเห็นเมื่อสักครู่น่าจะเป็นเจ้าของเห็บอะ
นะคะ แต่ คัน นี่คันจริงนะเนี่ย

เขาบอกว่าไอ้ห้องตรงนี้มันมีพวกหมาแมว
ตอนที่เขาจะเช่าอยู่เขาไม่ทันสังเกต
หมาแมวมันเหมือนกับมันเดินมาเดินป้วนเปี้ยน
แล้วก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งมันนอนอยู่หน้าห้อง
ก็น่าจะเป็นที่มาของเห็บหมัดที่เข้ามาอยู่ในห้อง

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็ปรากฏว่า
เจ้าตัวนี้ค่ะที่นอนอยู่หน้าห้องนี่แหละน่ะ

ก็คงจะมาจากนอนหลับไม่รู้เรื่องเลยนะคะเนี่ย
ทำไมอ่านข่าวแบบนี้มันคันไปด้วยนะ

เขาบอกว่ามันก็เป็นความทุกข์นะ
ไอ้คันจะไปหาเพราะคือเรื่องนี้พอโพสต์ลงในโลกออนไลน์
คนก็แสดงความคิดเห็นกันหลากหลายบอกหาห้องเช่าใหม่เหอะ
แต่คือคนทำมาหากินไงไม่มีเวลาไปหา
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเห็นไหมนี่ดิฉันก็เริ่มคันแล้วเนี่ย
เนี่ยค่ะคนทำมาหากินก็ไม่มีเวลาไปหาห้องเช่า
พอเห็นอันนี้ถูกก็เลยมาเช่าอยู่
แต่เอาจริงก็อยู่ไม่ได้นะคะ
เนี่ยค่ะน้องกัสสุริชัยชาวจังหวัดศรีสะเกษโพสต์เรื่องนี้ลงใน ติ๊กต็อก นะคะ
ยังอยากจะอยู่ไหมถามคนในโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ให้ลองใช้น้ำยาล้างจานมาผสมฉีดซิอะไรอย่างนี้นะคะ

โอ้มันเยอะจริงเยอะจนเราเห็นได้เลยนะคะ
เจ้าของห้องเจ้าของสัตว์เลี้ยงต้องทำให้สะอาดนะ